ดูข่าวแปลกดูข่าวความเชื่อกัน

มีสารแห่งหนึ่งคือสารเจ้าพ่อกาโม่คุณ
ปรากฏว่าถูกลื้อทิ้ง

มาสั่งให้บรื้อสารเจ้าพ่อกาโม่นี้

สารเจ้าเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทย์

ห่างจากสนามบินอนาชาติอุตภัวร์

ซึ่งยังไม่แน่ชัดนะครับว่าใครเป็นผู้รื้อสาร

มาขอเลขเด็ดที่สารเจ้าพ่อกาโม่อีก

เคยถูกทุบทิ้งแล้วก็เผาทิ้งมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง

แล้วก็ตั้งสารใหม่ขึ้นเพื่อขอโชคลาภ
กระทั่งถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดเหลือเกิน
ซึ่งเชื่อว่าเจ้ามือก็ขยาดไปตามกัน
ก็เลยสั่งให้คนมารื้อทิ้งซะเลย

หรืออาจจะถูกรถที่ไปชนก็ได้

ใช่แล้วอย่างนี้จะมีคนเขามาซ่อมบำรุงอีกไหม
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เชื่อไง

ไปต่ออีกที่หนึ่งครับที่อุทัยธานี
ใช่ค่ะไปดูบรรยากาศที่สำนักสงฆ์บ้านดงนะคะ
ที่หมู่สามตำบลข้อควายอำเภอบ้านไร่
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมคึกคักเหลือเกิน

แม่ก็นี่แหละมาทำพิธีบูชาต้นตะเคียนทอง
เป็นต้นขนาดใหญ่เลยค่ะจะขอโชคขอลาบ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเรียกตะเคียนทองต้นนี้

ลำต้นใหญ่มากนะคุณสืบสกุลต้องเจ็ดคนโอบอะค่ะ

และความสูงเนี่ยสามสิบเมตร

ฉันเล่าให้ฟังก่อนว่าต้นเนี่ยเจ็ดคนโอบใช่ไหม

แล้วคาดว่าจะมีอายุมากกว่า ร้อยยี่สิบ ปี
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาถูกรางวัลไง
ก็เลยนำชุดไทยเอาผ้าสามสีไปถวาย

ครับนี่คุณผู้ชมส่งเฟสเข้ามาใช่ไหม

ลายต้นไม้กับลายแป้งนะครับ

รุมกันส่องหาตัวเลขจากขันน้ำมนต์
แล้วก็มีการโรยแป้งเพื่อขูดหาตัวเลข

พ่อปู่ทองคำและแม่ย่า
ต่างก็หวังจะนำตัวเลขที่ได้นะฮะที่มองเห็นไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อสำหรับต้นตะเคียนคู่นี้มีขนาดสามคนโอบ

มีความยาวถึง๒๑เมตร๘๐เซนติเมตร
ที่ผ่านมามีชาวบ้านแห่มาขอดูเลขเด็ด

และถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับ
แล้วเห็นไหมทำไมนักข่าวเราถึง
ไปถ่ายต่อจากมือถืออีกทีหนึ่ง
เวลาชาวบ้านเขาถ่ายลงมือถือมักจะเห็นเลขไง
ก็เป็นไปตามความเชื่อนะครับคุณครับ
วันนี้วันแห่งความหวังวันแห่งการเสี่ยงโชคนะฮะ

การรับชมเอ้าทำไมมันเห็นชัดเหลือเกินล่ะ
คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรบอกกันเข้ามาหน่อย
นี่ค่ะในขันน้ำมนต์เหรอมันเกิดอะไรขึ้น

มันกลับหัวกลับหางมันได้อยู่กี่เลขเองล่ะคะ
นี่เป็นต้นศรีมหาโพแฝดขนาดใหญ่ค่ะ
อยู่ที่บริเวณลานวัดมุมนี้ถ่ายสวยมากเลยนะ
แล้วชาวบ้านเขาทยอยมาขอโชคลาภ
มาทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังค่ะว่าตั้งใจที่จะมาไหว้ขอพร
ลอดต้นโพเพื่อความเป็นสิริมงคล
ที่สำคัญจะมาเก็บใบโพที่ร่วงหล่นพื้น
เอาไปตีเป็นเลขเด็ดเสี่ยงโชค
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยถูกรางวัลมาแล้วหลายงวด
ส่วนใหญ่เป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
และครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะถูกรางวัลอีกเหมือนเคย
แล้วเมื่อกี้ขันน้ำมนต์นี่คือของอันนี้เหมือนกันใช่ไหม?

คุณผู้ชมฮะพาไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านพากันไปดูต้นกล้วยแปลกสองต้น
ที่วัดทรัพย์มาแสนหรือว่าเขาถ้ำพัฒนาอำเภอชนแดน
กล้วยต้นแรกออกผลมาเพียงลูกเดียว
นี่ฮะคุณลูกเดียวลูกโทนโดดเลยนะฮะ
ขนาดใหญ่กว่าผิดปกติเท่ากับฟักเขียวเลยหรือว่าฟักแฟง
น้ำหนักน่าจะประมาณสักหนึ่งกิโลกรัม

ไม่มีปรีไม่มีหวีไม่มีเครือเลยฮะ
ห่างออกไปเพียงสองเมตรก็มีต้นกล้วยแปลกอีกต้นหนึ่ง
ซึ่งบริเวณโคนต้นนะคุณจะมีหน่อคล้ายบัวตูมขึ้นอยู่โดยรอบ
แบบนี้ครับนับได้สิบห้าหน่อ
และที่ฮือฮามากที่สุดก็คือเมื่อมองขึ้นไปบนต้นกล้วย
จะพบผลกล้วยขนาดใหญ่ดูคล้ายกับนิ้วมือของพระพิคเนธ
ชาวบ้านต่างช่วยกันนับจำนวนนะครับ
ก็พบว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสอง ลูก
นำไปตีเป็นเลขเด็ดหาซื้อลอตเตอรี่
เพื่อหวังจะลุ้นรางวัลใหญ่กันนะครับ

ใช่ค่ะ ปิดท้ายกันหน่อยที่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ใช่พาไปดูบริเวณเกาะเจ้าแม่นาคีค่ะ
ตั้งอยู่กลางฝ่ายท่ามะนาว
แล้วชาวบ้านเขาก็ไปไปขอโชคขอลาบกันอย่างคึกคักอะค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมีพิธีถวายเครื่องไหว้
เปลี่ยนชุดเป็นสีขาวให้กับเจ้าแม่นาคีเป็นชุดที่สิบเอ็ด
ก็ทำให้หลายคนนะคะเอาเลขนี้ไปตีเป็นเลขเด็ดนะคะ
ก็เช่นเดียวกันกับที่เกาะคำชโนธที่วังนาคิน
ชาวบ้านก็แห่ไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมาอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ
ไปหาเลขเด็ดกันด้วยบริเวณต้นมะเดือยักษ์
ก่อนจะเดินทางกลับเนี่ยแน่นอนค่ะ
เขาก็จะแวะซื้อพวกลอตเตอรี่ตามแผง
เพราะว่ามาตั้งอยู่ตรงนั้นเยอะเลยสองร้อยกว่าแผงค่ะ

เพราะว่าเลขดังเลขมงคลอะไรเนี่ยถูกซื้อไปจนหมดเกลี้ยงแล้วด้วยนะคะ
นี่คุณเล็กสิริปภาบอกว่าหลายจังหวัดหลายเลขจัง

แปดศูนย์หกศูนย์ อันนี้ ทะเบียนรถ ที่หน้า สน.แปดศูนย์หก ศูนย์ เออ เสนอตามข่าว ตาม ความเป็น จริง ดอนเมืองน้องดอนอะ ใช่ เราเล่าตามข่าว